หลังจากที่กรมราชธรรมได้ทำการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดชายไปเมื่อวานนี้
หลังจากที่ไม่ได้ลงโทษประหารชีวิตกับนักโทษที่โดนคดี
พิพากษาถึงขั้นประหารชีวิตมานานเกือบเก้าปี
มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับ
อดคล้องกับนักวิชาการบางส่วนที่มองว่าการใช้วิธีประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดนั้น
ไม่ทำให้ปัญหาอาชญากรรมลดลงแต่อย่างใด
แน่นอนว่าไม่สอดคล้องกับเสียงของคนส่วนใหญ่ในประเทศ
มองว่าการลงโทษประหารชีวิตอย่างจริงจัง
กับนักโทษที่ก่อคดีอย่างโหดเยี่ยมและรุนแรงยังจำเป็นอยู่
เราไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ปฏิกิริยาต่างนะครับติดตามจากรายงานครับ
นักโทษเด็ดขาดชายธีรศักดิ์หลงจิ
ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษเป็นรายล่าสุด
หลังจากโทษประหารห่างหายจากสังคมไทยมานานเกือบเก้าปี
แม้พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรม
ยืนยันว่าผู้ต้องขังรายนี้
ฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณโหดร้ายเพื่อชิงทรัพย์
ด้วยการใช้มีดกระหน่ำแทงเหยื่อรวม ยี่สิบสี่ แผล

เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดตรัง

กรมราชธรรมหวังให้เป็นอุทาหรณ์
ต่อผู้ที่คิดจะก่ออาชญากรรมร้ายแรง
โดยอาสาสมัครกว่า ยี่สิบ คน

ชูป้ายคัดค้านโทษประหารหน้าเรือนจำกลางบางขวาง
เพราะพวกเขามองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
และเชื่อว่าโทษประหารไม่ช่วยลดเหตุอาชญากรรมลงได้
แม้ว่าพวกเขาอาจตกเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือผู้สูญเสียก็ตาม
แน่นอนค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราค่ะ
ฉันก็ไม่อยากให้เกิดแล้วดิฉันก็เสียใจมากค่ะกับ ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบอะค่ะ
แต่เราก็ยังมีจุดยืนค่ะเพราะเราไม่คิดว่าตาต่อตาฟันต่อฟันมันจะช่วยแก้ไขปัญหาได้ค่ะ
แล้วที่สำคัญถ้าที่ฉันเป็นครอบครัวหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง

มันควรที่จะมีวิธีการที่จัดการได้มากกว่านั้น
นะคะ เหตุการณ์เลวร้ายมันอาจจะเกิดกับครอบครัวพี่
แต่พี่ก็ยังไม่อยากจะให้ลงโทษผู้กระทำความผิดด้วยการประหารชีวิต ใช่

ก็คือใช้ใช้กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ลงโทษรูปแบบอื่นแต่ไม่ใช่โทษประหารชีวิต
อดคล้องกับแนวคิดของนักอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต
ที่มองว่าโทษประหารชีวิตไม่มีผลต่อการตัดสินใจก่อเหตุของอาชญากร
เพราะอาชญากรจะคิดเพียงว่าจะถูกจับหรือไม่
ซึ่งการจับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษนั้น
มีอิทธิพลต่อการลดจำนวนการเกิดอาชญากรรมมากกว่า
เพราะในวันข้างหน้าหากมีแพ้ในกระบวนการยุติธรรม
เท่ากับว่าเป็นการฆ่าผู้บริสุทธิ์
แต่โทษประหารครั้งนี้กลับส่งผลต่อความเชื่อมั่น
ทำให้ประชาชนมีความศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมเพิ่มมากขึ้น
ในมุมของประชาชนทั่วไปอะที่ ที่เป็นกองเชียร์ทั้งหลายนะ
เขานอกจากความสะใจแล้วเนี่ย มันมีผลต่อความเชื่อมั่นด้วย
ความเชื่อมั่นก็คือว่า พอรัฐคมรัฐเด็ดขาดเนี่ยมัน
ประชาชนก็ มันมันกระทบต่อความรู้สึกเขา
เขาจะรู้สึกว่าเอออย่างนี้ดีอย่างนี้สิดี

ดีเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น
เพราะฉะนั้นมันในข้อเสียมันก็มีข้อดีอะ
สำหรับโทษประหารชีวิตเป็นหนึ่งในบทลงโทษทางอาญาที่หนักที่สุดตามกฎหมายไทย
แม้มีหลายประเทศที่ยกเลิก
แต่มีอีกหลายประเทศที่ยังคงโทษประหารชีวิต
อย่างสหรัฐอเมริกาที่เน้นปกป้องพลเมืองให้รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรม
มากกว่าสิทธิเสรีภาพของผู้ทำผิดกฎหมาย
แล้วประเทศไทยเหมาะกับบทลงโทษแบบไหนกัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน